มองซ้ายมองขวาก็เจอแต่ผักตบ

จะให้กินผักตบเป็นอาหารวันนี้เหรอ?
คุณชนะครับคุณชนะครับทางนี้ครับทางนี้ครับ

สวัสดีครับผมตามหาร้านอาหารอ้อยหวานอยู่อะ
เราต้องเอารถไปจอดที่วัดท่าพูดก่อน
เราก็ลงเรือไปที่ร้านอาหารครับ
นั่งเรือลำนี้ไป ที่ร้านอาหาร ใช่ครับผม

ที่จอดรถในร้านอาจจะมีไม่เพียงพอต่อลูกค้า
จึงมีบริการให้ลูกค้านั่งเรือฟรี
แค่มาจอดรถที่วัดท่าพูด
แล้วโทรไปบอกทางร้านให้มารับ
แค่นี้คุณก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ
กลางแม่น้ำท่าจีนแล้วล่ะครับ

Speak English กับเขาซะหน่อย

มาเรียนทำอาหารไทย

เพราะฉะนั้นวันนี้ตลอดกินของเราไม่พลาดแน่นอน

เดี๋ยวจะไปชิมกันนะครับ

คือจริงเราไม่ได้มีความตั้งใจในการเปิดร้านอาหารเลย
เราทำแค่บริษัททัวร์ แล้วก็สอนทำอาหาร ครับ

เห็นบอกหลายคนที่มาเรียนทำอาหารกับพี่อ้อยเนี่ย

เปิดร้านอาหารสักทีเถอะเพราะทำอาหารอร่อยมาก

จริงค่ะมันเป็นอาหารไทยจริง
ส่วนมากก็จะชอบวิธีการที่เราใช้สมุนไพรค่อนข้างเยอะ

มันก็จะเป็นเหมือนข้าวยำแต่จริงแล้วไม่ใช่ข้าวยำ

เป็นมะพร้าวคั่วซึ่งเราก็จะมีมะกรูดมีข่านะคะ
มีงาดำมีงาขาวแล้วก็จะมีปลาสลิดแดดเดียวคลุกเข้าไปนะคะ
นี่นี่ฟักทองลูกเบอร์เริ่มนี่คือจะให้กินฟักทองกับข้าวอะฮะ

ในเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะ

มันจะมีความหวานทำให้รสชาติอาหารเนี่ยมันเข้มข้นแล้วก็นัวยิ่งขึ้น
โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะ

เดี๋ยวลองชิมกันดูเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง

โอ้โหรสชาติถือว่ามันนัวมาก
ตัวข้าวนี่มันหอมตัวมะพร้าวคั่วถูกไหม

แล้วก็มีสมุนไพรที่รวมอยู่ในนี้อีกมากมาย
แล้วตัวปลาสลิดก็อร่อยด้วยกรอบหอมอร่อยเลยเชียวแล้ว
พอมากินคู่กับเนี่ยแกงเผ็ดเป็ดย่างเนี่ยนะ

ตัวน้ำแกงมันมันเผ็ดแต่ว่าเผ็ดนิดเดียว

อร่อยมากครับพี่อ้อย
สลิดแดดเดียวต้มกะทิค่ะ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบคล้ายๆต้มข่า
แต่ว่ามันจะมีความเป็นที่เราใช้หน่อไม้ดอง

นะคะ โอ้ปลาสลิดต้มกะทิ
มันแบบว่าข้นคักเลยทีเดียว
อย่างหนึ่งก็คือมันจะเปรี้ยวนำนิดนึง
เป็นความเปรี้ยวของตัวหน่อไม้ดอง
เห็นบอกว่าใส่น้ำมะขามไปด้วยเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไป
แต่มันมีรสชาติที่โดดเด่นก็คือหวานมันทานไปกับดอกกุหลาบดู
พอเคี้ยวไปว่าคุณได้กลิ่นกุหลาบไปด้วยโอ้แปลกดี
รสชาติถือว่าดีมากเลยนะครับ
อีกหนึ่งเมนูอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมลองสั่งดูถ้ามาที่นี่นะครับ

วิธีกินอย่างนี้ดีกว่า
ห่อใบชะพูแบบนี้

แต่พอจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วมันมีความเปรี้ยวเผ็ดนิดนึง

ของเราในวันนี้บอกเลยว่าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยกิน
อันนี้เป็นต้มยำกล้วยนะคะ ใช้กล้วยสามชนิดด้วยกันค่ะ โอ้โห

เป็นอาหารที่เราเกือบลืมกันไปแล้วว่าเราใช้กล้วยในการทำอาหาร

แต่ว่ามันก็เผ็ดที่รับได้เคี้ยวกล้วยเข้าไป
เคี้ยวยิ่งอร่อยเพราะกล้วยมันไม่เละเลย
แล้วยิ่งเคี้ยวไปเรื่อยมันยิ่งหวานมันจะยิ่งเข้ากันกลมกล่อม
มันนัวอยู่ในปากคุณผู้ชมเชื่อไม่เชื่อต้องลองมากินเอง
พี่อ้อยครับเผื่อคุณผู้ชมสนใจมา

ขับมาทางพุทธมณฑลสายห้ายูเทิร์นที่สองนะคะ
เข้ามาทางวัดดอนหวายจากตลาดน้ำดอนหวายเนี่ย
มาที่ร้านประมาณ สอง กิโล เยื้องๆซอยไร่ขิง สามสิบสี่ นะคะ
บอกเลยทางเข้าอาจจะเล็กแต่เข้ามาแล้วคุณเหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลย

คุณผู้ชมครับถ้าไปร้านอาหารร้านไหนแล้ว
เจอพ่อครัวแม่ครัวเขาใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้
แสดงว่าตลอดกินของเรานั้นได้ไปมาแล้ว
แล้วก็มอบเอาไว้ให้เพื่อเป็นเครื่องการันตีถึงความอร่อยนั่นเอง
และวันนี้อร่อยขนาดนี้ผมก็ต้องมอบให้แหละครับพี่อ้อยครับ

อร่อยจริงเด็ดมาก
ได้มาชิมรสชาติอาหารไทยที่แท้จริง
ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะครับ